ทำไมอะ อ๋อ น้องคนนี้สิ ไฟไหม้ที่คุยกันตอนต้นใช่ เห็นใจ
อยู่แล้วกับบ้านที่โดนไฟไหม้ใช่ไหม แมวอะแมวหายไปด้วย แมวอีกอะ แมวตายในกอง
ไฟน้องว่า ตายแล้วดูน้องร้องหน่อยค่ะ เป็นไงลูกเป็นยังไง เป็นยังไงบอกลุงดิ ผมเสียใจมากเลยอะ
อะไรลูก เสียทั้งแมวเสียทั้งบ้านเสียทั้งรถ เสียทุกอย่างนะครับการเรียนก็เสียไปครับสมุดหนังสือ อืม บี บหัวใจเหลือเกินคุณผู้ชมเอ๋ย
เลย ใช่ บ้าน รถ แมว การเรียนสมุดหนังสือ ใช่ แล้วดูสิใครดู นี่การคิดละเอียดมากเลยนะ สงสาร
ภาพนี้ก็จะบอกว่าลูกเอ้ยสงสาร
อยากจะช่วยจังเลย นี่ค่ะคือน้องอุ๋นติ๋นนะคะเด็ก ครับ
ชายพลลักษณ์จันกิ่นน้องสิบเอ็ดขวบเองค่ะคือที่บ้าน
เป็นบ้านพักคนงานของบริษัทขนส่ง แล้วอยู่ที่บางบ่อที่สมุทรปราการไฟไหม้ข้าวของในกองโอ้โหคุณผู้ชมดูสิไม่
เหลืออะไรเลยนะรถอะรถเหลือแต่ซากอะค่ะแล้วน้องแมวอะหาไม่เจอ น้องบอกว่าแมวโดนไฟคลอกตายไปแล้วแล้วหลัง
จากนั้นนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางที่สมุทรปราการ พระครูประหลัดสุวัฒนสินคุณเนี่ยก็เข้าไปเยี่ยม

กินของใช้เอามอเตอร์ไซคันใหม่เอาเงินสดช่วยเหลือมอบให้กับครอบครัวของน้องอุ่นติ๋น นี่ค่ะ เอาไปให้ อ๋อเอาจักรยานไปมอบให้นะคุณผู้ชม ทีนี้เอาไปมอบให้ครอบครัวน้องอุ่นติ๋นเนี่ยสามหมื่นบาท แล้วก็มีทีมช่างของทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปรากาอ๋อ ครับ อืม รก็ไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้น้องอะอันนี้ตอนที่น้องได้จักรยานแล้วนะแต่
ว่าสิ่งที่สะดุดตาผู้สื่อข่าวอย่างหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมดูพร้อมๆกันนะคะ น้องอุ่นติ๋นนั่นแหละอันนี้ตอนเขาจะสร้างบ้านใช่ไหม แล้วเดี๋ยวดูน้องอุ่นติ๋นน่ะเอ๊ะมองไปไกลๆไหนน้องเคยบอกไว้ว่าอะไรนะ แมวเออเออ เสียแมว
แมวก็โดนไฟคลอกไปด้วยแล้วแล้วทำไมเราเห็นภาพว่าน้อง อยู่ไหนอะน้องที่อุ้มแมวอะ น้องอุ้มแมวมา
เลยงง ไม่ก็พ่อแม่เขาไปเอาตัวอื่นมาให้เลี้ยงแล้วไงอย่างที่พี่บอกไงก็ต้องแบบรักษาน้ำใจ
ได้ตัวใหม่เหรอได้ตัวใหม่ใช่ไหมลูกอะโอเคอุ่นติ๋นลูกได้แมวตัวใหม่โอเคยังคะ
ตั้งชื่อให้มันใหม่ลูก อืม อ่า โอเคโอเค
บอกว่าแมวตายอะ เดี๋ยวกลายว่าแมวมันต้องสาบสูญนะยังไงอ่าพูดหน่อยแล้วตกลงแมวตายไหม

แล้วตอนนี้เจอแมวแล้วดีใจไหม

อ่าอยากจะแก้ข่าวยังไงบ้างอ่าพูดเลย
วันนั้นผมเข้าใจผิดว่าแมวยังอยู่ในบ้านครับ แต่แมวหนีออกมาก่อนผมครับ
แมวหนีก่อนเราอีกอ๋อแมวโกยก่อนเลยนะ

แม่มาหาแมวตัวน้อยมันก็วิ่งเข้ามา

มีรอยไหม้หน่อยนึงแล้วตอนนั้นเราเราทำไงต่อ
คือตอนนั้นผมก็เอามันไปขังไว้ครับ

ความเคาะร้ายก็ยังมีความโชคดีให้

สีหน้าสีตาน้ำเสียงคนละเรื่องเลยนะ

แต่ก็เรื่องเกี่ยวกับบ้านเนี่ยนะคะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องด้วยนะคะ ครับ